สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีค่ะ
เข้าสู่ข่าวเย็นไทยรัฐนะฮะวันนี้มาเจอกันวันจันทร์ที่สิบแปด
กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอยู่กับผม
กายพงเกษมสัตยาประเสริฐครับ ดิฉันวราพรสมพงศ์ค่ะ

ไทยรัฐกรุ๊ปนั้นจัดงานเสวนานะครับไทยรัฐฟอรัม สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ภายใต้หัวข้อ Future Perfect เนี่ยที่อยู่ด้านหลังแล้วเนี่ยนะ
เปิดมุมคิดพลิกอนาคตครับแล้วก็แขกรับเชิญพิเศษที่เดินทางมาที่ไทยรัฐ
ในวันนี้นะฮะนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศนะครับ
คุณเศรษฐาทวีสินมาเสวนานะครับ
เปิดวิสัยทัศน์อนาคตประเทศไทยซึ่งถือว่าเป็นเวทีใหญ่
เวทีแรกนะฮะหลังจากที่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับ เมื่อเช้านี้
เมื่อเช้านี้ มาครับผมมีโอกาสได้เจอเพราะว่า คุณกายก็ไปใช่ไหมคะ
นอกจากนายกแล้วเนี่ยนะครับ รัฐมนตรีหลายท่านเดินทางมา
นะครับอะคุณเศรษฐานะครับนายกรัฐมนตรีแล้วก็อีกตำแหน่งครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้นมีการเปิดเผยข่าวดีเกี่ยวกับ
นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเติมรายได้เข้าสู่กระเป๋าประชาชน
แก้ปัญหาปากท้องภาระค่าครองชีพซึ่งก็ถือเป็นเรื่องเร่งด่วนนะฮะ
ที่รัฐบาลนั้นต้องการแก้ไขปัญหานะครับ ภายใน สิบ วันนี้ครับ
หนึ่งหมื่นบาทที่จะแจกให้กับประชาชนอายุ สิบหก ปีขึ้นไป
ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่านโยบายนี้เนี่ยนะครับจะใช้งบประมาณทั้งสิ้นเนี่ย ห้าแสนหกหมื่น
ล้านโดยประมาณก็จะมีคนได้ประมาณห้าสิบกว่าล้านคน
จากประชากรทั้งหมด และก็คาดว่าประชาชนนั้นจะสามารถใช้จ่ายได้เร็วที่สุด
ในช่วงไตรมาสแรกของปีหน้า รวมทั้งนโยบายค่าแรงครับ
คุณเศรษฐาเนี่ยย้ำชัดนะฮะบอกว่าไม่ลืมที่ไปหาเสียงไม่ลืมที่ไปพูดเอาไว้
แต่ต้องดูความเหมาะสมโดยได้สั่งการให้รัฐมนตรีแรงงานนั้นเร่งพิจารณา
นี่คุณหนุ่มเมืองจันทร์นะครับเป็นพิธีกรในการสัมภาษณ์วันนี้
ปัจจุบันนั้นอัตราค่าแรงครับคุณผู้ชมถ้าเปรียบเทียบเฉลี่ยทั่วประเทศ
แต่ละพื้นที่ก็อาจจะไม่เท่ากันนะฮะแต่อยู่ที่ประมาณสามร้อยยี่สิบแปดบาทต่อวัน
คาดว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับอาจจะเห็นค่าแรงอัตราใหม่นะฮะ
คือขยับไปก่อนในขยักแรกเนี่ยวันละสี่ร้อยบาท
แต่ทั้งนี้ครับต้องขอพิจารณาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนนะฮะ
เพื่อจะได้ไม่เกิดผลกระทบต่อฝ่ายใดนะครับเดี๋ยวไปฟังบรรยากาศ
ไปดูบรรยากาศนะฮะรวมทั้งการให้สัมภาษณ์นะครับ
ของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเศรษฐาทวีสินครับ ปัจจุบันนี้ในในที่เราใช้คำว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยในภาคส่วนของแรงงานเนี่ยก็มีการ ให้ค่าแรงมากกว่า สี่ร้อย บาทอยู่แล้ว
ไม่ใช่สามร้อยสามสิบกว่าบาทอย่างที่เป็น นะครับ มันมีอยู่แล้ว บางส่วน บางส่วนแต่ก็มีหลายบางส่วนที่ยังหลายภาคส่วนหรือหลายจังหวัด ที่ยังไม่ถึงตรงนั้นก็ต้องไปดูแลกันครับ อันนี้ บางบางส่วนมันบางส่วนครับ มีมีมีประกาศได้ไหมครับว่าประมาณเมื่อไหร่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
ผมว่าก่อนปีใหม่ครับน่าจะมาเดือนพฤศจิกายน
ก็หวังว่าคงจะไปถึงจุดนั้นนะครับ
เดี๋ยวขอดูตัวเลขอีกทีหนึ่งไม่ลืมครับที่ไปหาเสียง